เขาบอกว่ามีวัยรุ่นชายคนหนึ่งเนี่ยมาแอดเฟซบุ๊ก
พอแอดเฟซบุ๊กรับเป็นเพื่อนแล้วก็พูดคุยกัน
คุยกันชวนคุยกันเรื่องรักเรื่องเซ็กซ์
แล้วก็มีการชวนมีเพศสัมพันธ์

คุณแม่ทนไม่ไหวนะคะต้องพาลูกไปแจ้งความค่ะ
นี่แหละค่ะคุณแม่วัยสี่สิบสี่ปี
ก็ต้องพาลูกสาวเป็นนักเรียนชั้นป๕

คุณแม่เล่าให้ฟังบอกว่าลูกสาว
ถูกชายวัยรุ่นอายุประมาณสิบห้าปี
มาขอเป็นเพื่อนจากนั้นก็ชวนพูดคุยเรื่องความรัก
เรื่องเซ็กซ์ชักชวนมีเพศสัมพันธ์ด้วย
ถ้าหากว่าเด็กสาวคนไหนคุยด้วยนานก็จะเริ่มโทรวีดีโอคอลหาค่ะ
จากนั้นก็โชว์กระทำอนาจารย์ผ่านวีดีโอคอลนี่แหละ
ที่พาลูกสาวแล้วก็เพื่อนเข้ามาแจ้งความเนี่ยคุณแม่บอกว่า
ไม่อยากให้วัยรุ่นโรคจิตคนนี้ไปทำพฤติกรรมแบบนี้กับคนอื่นอีก
ส่วนตัวน้องเนี่ยนะคะเล่าให้ฟังว่า
ตัวเองกับเพื่อนในโรงเรียนเดียวกันเนี่ยถูกวัยรุ่นชายคนนี้
ทำในลักษณะเดียวกันนี้มาแล้วนับสิบคนแต่ว่าไม่มีใครกล้าเอามาพูดค่ะ
ด้านตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวเบื้องต้นจะรวบรวมหลักฐานแล้วก็พยานบุคคล
ติดตามตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกระบวนทางกฎหมายตามลำดับต่อไป